หลังจากที่กรมอุตุเนี่ยเตือนมาหลายวันนะครับ
วันนี้นะฮะทางภาคอีสานเนี่ยตอนนี้ผลกระทบหนักนะครับ
ข่าวของเราตอนนี้อยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับ
บรัชธานีได้รับผลกระทบตอนนี้ทั้งฝนตกหนักทั้งน้ำท่วม
จะเห็นว่าทั้งคุณกิติศักดิ์แล้วก็คุณปียชาติผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ในสองอำเภอที่ได้รับผลกระทบแล้ว
นะครับท่านผู้ชมครับเราจะเริ่มต้นดูสถานการณ์จากอุบลรัชธานีก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข
นะครับเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ที่นี่นะครับ
หลังฝนเริ่มตกตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วฝนตกหนักมาตลอดทั้งวันนะฮะ
น้ำท่วมในเขตอำเภอวารินชำราบแล้วนะฮะ
ติดตามรายงานสดจากคุณกิติศักดิ์ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ตรงบริเวณถนนวารินชำราบกันทรลักษณ์ครับ
ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าถนนทั้งสองฝั่งเนี่ย
เต็มไปด้วยปริมาณน้ำที่ท่วมขังนะครับ
เพราะฝนที่ตกลงมาในวันนี้
พายุโซนร้อนโนอึลนะครับซึ่งพัดเข้าสู่ประเทศไทยในวันนี้ ด้านหลังคุณผู้ชมคุณผู้ด้านหลังผมคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าจะมีตำรวจของสภ.วารินชำราบนะครับก็มาคอยยืนโบกให้รถที่วิ่งผ่านตรงบริเวณนี้
ขับด้วยความระมัดระวังและช้านะครับ

ปริมาณของคลื่นที่มาจากรถเนี่ย
ก็จะกระทบเข้าไปบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ตรงบริเวณถนนเนี่ย
แล้วก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับผม
ก็จะเห็นนะครับ รถบางคันก็จะรู้บ้างและไม่รู้บ้าง
บางคันก็กลัวด้วยว่า รถที่ขับมาเนี่ย
อาจจะทำให้เครื่องยนต์ของรถเนี่ยดับ
ก็เลยแบบว่าขับมาเต็มที่
แต่ก็ยังมีตำรวจเนี่ย คอยส่งสัญญาณบอกแล้ว
ขณะที่บรรยากาศตรงบ้านของชาวบ้านที่อยู่ตรงบริเวณนี้
เขาจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยครับ

ครับ เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างครับ
ปริมาณฝนที่ตกมาในวันนี้ครับผม
ก็เยอะนะครับ และทำให้ก็เดือดร้อนนะครับ

เป็นทุกปีเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นยังไงครับคุณ
เป็นอาจจะเป็นที่รุ่มหรือหรืออาจจะระบายน้ำไม่ทัน
เรานี่เป็นยังไงพอฝนตก ทุกๆครั้งเห็นว่ามีการนำอิฐบล็อกมาก่อน
แต่ ก็ท่วมเหมือนเดิม

เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงบริเวณเนี้ยเออมันเหมือนจะมีแบบแก้มลิงคอย รับน้ำอยู่
ก็ใช่เมื่อก่อนมันมีทุกวันนี้ก็มีบ้านจัดสรร
เขาก็ถมดินถมอะไรลงมา
แล้วเราก็เป็นที่รับอย่างเดียว
คือข้างบนก็ช่วงนั้นก็ไหลลงมา
ด้านนี้ก็ไหลลงมาก็มาอยู่ที่นี่
มารวมกันอยู่ที่นี่ เราก็เดือดร้อน
ทางทางหน่วยงานเขาแก้ปัญหาแบบทุกปีทุกปีหรือว่าแก้ตรง
ก็แก้ทุกปีทุกปี
ก็ยังไม่รู้ว่าตรงจุดไม่ตรงจุด
แต่คิดว่าเขาก็ทำแบบเรื่อย
ถ้าไม่แรงมันก็ลงเร็วสินะ
วันนี้อาจจะเจอพายุไอ้โนกุลหรืออะไร

แต่ก็เดือดร้อนกันนะแถวนี้

คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ตรงบริเวณถนน วาลินชำราบกันทรลักษณ์นะครับผม
กิติศักดิ์วิรชัยเจริญสุขทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

นี่เป็นจุดหนึ่งของอุบรัชธานีที่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับ

คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย

เพราะว่าไปเห็นในโซเชียลแชร์ว่าตอนนี้
มันเริ่มมีน้ำท่วมเข้าบ้านเรือนประชาชนแล้วนะ
คุณปียชาติก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจ
เป็นกระบอกเสียงให้หน่วยงานต่างเข้าไปช่วยเหลือได้ด้วยนะคะ

บรรยากาศสดจากคุณปิยชาติ
ที่อำเภอพิบูลมังสาหารได้เลยค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพิบูรมังสาหาร
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
มาอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจาก
พายุโซนร้อนโนอึนนะครับ

ก็คือบริเวณซอยภูหลวงหนึ่งนะครับ

น้ำมาเร็วมาแรงแทบจะตั้งตัวไม่ทัน
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายไปจำนวนมากนะครับ

น้ำค่อนข้างที่จะยังคงท่วมสูงอยู่นะครับ

แล้วก็น้ำท่วมเนี่ยนะครับทรัพย์สิน

ไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าแล้วก็ไม่ได้รับการแจ้งเตือน

ป้าก็คือเห็นบอกว่า

น้ำท่วมหนักมากเลย
สูงมาเร็วเตรียมตัวไม่ทัน

เก็บของไม่ทันตู้ยงตู้เย็นท่วมหมด

แต่มันก็ไม่ได้ว่ามันจะเร็วขนาดนี้

แบบ เอาของไม่ทัน

แต่เที่ยงเก็บของกันอยู่จนเย็นนี้

ตอนนี้ก็คืออยากได้เรือในการสัญจรเข้าออกข้างในหน่อยไหม

สิ่งของกับข้าวอะไรที่มาช่วยหน่อย

ออกมายากบางทีเรือไม่มาแล้วก็อยู่บนบ้าน
บอกว่าตรงนี้เนี่ยมีลำห้วยถึงสามลำห้วยที่จะไหลลงสู่แม่น้ำมูล
ใช่ค่ะสามห้วย แต่ห้วยที่สามไม่รู้จัก

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือซอยภูหลวงหนึ่งนะครับ
ที่น้ำท่วมจากอิทธิพลพายุนะครับ
นี่เพิ่งลดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

หลังนี้ก็จะค่อนข้างหนักเพราะว่าอยู่ติดกับลำห้วยไผ่
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นลำห้วยสันนะครับ
ซึ่งทั้งสองห้วยนี้ก็จะไหลลงไปสู่แม่น้ำมูลครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็ยังกังวลและกลัวนะครับ
ว่าคืนนี้หากฝนตกหนักลงมาอีก

ยิ่งจะหนักมากขึ้นนะครับ
ถ้าระดับน้ำสูงขึ้นก็สัญจรเข้าออกไม่ได้
ตอนนี้นะครับรถยนต์จะต้องเอาไปจอดไว้ที่สูงนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะได้รับความเสียหายนะครับ
หลายคนนะครับก็ไม่กล้าที่จะนอนในบ้านแล้วนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าน้ำสูงมากเนี่ยจะออกไม่ได้นะครับ
ลุงครับเห็นบอกว่าตรงนี้ก็คือมันเป็นห้วยสองห้วยมาจะหลดกันครับ
ผมเป็นเป็นห้วยไผ่กับห้วยสันครับ
มาบรรจบกันตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ

ครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านหลายสิบหลังคาเรือนครับต้องการความช่วยเหลือนะครับ
ก็บอกว่าถ้าได้เรือได้อาหารเข้ามาช่วยเหลือก็จะดีมากนะครับ
คืนนี้ก็ยังคงเฝ้าระวังเพราะเกรงว่าฝนจะตกหนักลงมาอีก
รายงานสดจากอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ

เลยเพราะเป็นวันแรกที่โนอึนจะเข้ามาที่เมืองไทย
ถ้าดูจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
พายุโนอึนจะส่งผลกระทบกับไทยนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับ
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ
ประกาศฉบับล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมา
คือฉบับที่สิบสองนะครับออกมาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
โดยระบุว่าพายุระดับสามนะครับก็คือโซนร้อนโนอึนนะครับ
เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญแล้ว
แล้วก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับ๒
ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่
แล้วก็มีลมแรงบริเวณภาคเหนือด้วยนะครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะฮะ
นี่ฮะพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันนะครับ
ภาคอีสานสิบห้าจังหวัดนะครับภาคเหนืออีกเก้าจังหวัดนะครับ นี่คือจังหวัดต่างๆนะครับต้องระวังตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบกันยายนนะครับแล้วก็มีภาคกลางภาคตะวัน
ภาคใต้พายุโนอึนเนี่ย เข้ามาจากทางฝั่งของเวียดนาม ผ่านสปปลาวนะครับเข้ามาทางอีสานตอนล่างของไทย
มุกดาหารกับอุบลรัชธานีนี่เป็นจังหวัดแรกที่โดนในวันนี้

เดี๋ยวจะผ่านไปทางภาคเหนือภาคตะวันตกนะ
แล้วก็จะออกไปทางนู้นแล้วฮะทางฝั่งซ้ายมือของหน้าจอ
ตามภาพในแผนที่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับคาดว่าจะผ่านพ้นไทยก็คือยี่สิบกันยายน ค่ะ
โนอึนนี่เป็นภาษาเกาหลี เป็นภาษาเกาหลีใต้ใช่ค่ะ
จริงความหมายเขาเพราะมากนะคะโนอึนเนี่ยมันแปลว่าแสงเรืองเรืองของพระอาทิตย์เวลาขึ้นหรือว่าเวลาตก
ไม่ได้มีแสงเรืองรองอะไรให้เห็นเลย นี่คือเว็บไซต์
พื้นที่ต่างในภูมิภาคนี้รวมทั้งของไทยด้วยนะฮะ
ค่ะถ้าไปดูไล่รายจังหวัดนะคะ

ถ้าพูดถึงก็คือขอนแก่นเนี่ยโดนตั้งแต่ตีสี่เช้ามืดของวันนี้แล้วนะคะ

นี่ค่ะตีสี่เจอแบบนี้ค่ะ
จากฝนตกหนักเนี่ยนะคะก็เลยทำให้มีน้ำท่วมขังถนนทั้งสายหลักแล้วก็สายรองค่ะ
โดยเฉพาะที่ถนนบ้านกอกตั้งแต่ช่วงหน้าโรงเรียนบ้านกอก

ถนนบ้านกอกตัดกับถนนมิตรภาพ
ระดับน้ำที่ท่วมสูงเนี่ยวัดได้ที่ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
เอ่อล้นท่วมฟุตปาดเข้าไปในบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้าของประชาชน
พ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถขายของได้เลยค่ะ
รถทุกชนิดสัญจรด้วยความยากลำบาก

แถมรถเล็กเนี่ยดับกลางทางกันไปหลายคันแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะขึ้นมาก็คือท่วมล้อแล้วอะค่ะ
ที่ขอนแก่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่อำเภอบ้านไผ่นะฮะ
กัดซ้อจนนี่ค่ะดูไม่ออกเลยนะคะว่า
เคยเป็นสะพานมาก่อนพังไปหมดเลยค่ะ
เบื้องต้นในอำเภอบ้านไผ่เขาก็ประชาสัมพันธ์
ชาวบ้านในพื้นที่สี่หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
ย้ายไปใช้เส้นทางบ้านหนองย่าปล่องบ้านไผ่แทนนะคะ
แล้วพอปริมาณน้ำเริ่มลดลงหรือว่าฝนหยุดตก
นี่สะพานขาดซะแล้วนะฮะตรงนี้
ท่านผู้ชมครับไปดูที่ศรีสะเกดนะครับ
ที่ศรีสะเกดนี่ครับทุกผู้ชมครับ
พายุฝนถล่มอย่างหนักต่อเนื่อง

ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทำให้น้ำท่วมขังถนนหลายสาย
ตัวเมืองศรีสะเกดนะครับดูฮะบางจุดลมเนี่ยแรงมากนะครับ
ถนนอุบลช่วงตั้งแต่สามแยกนิกรมอเตอร์ผ่านหน้าปั๊มเอสโซ
แล้วก็ปั๊มปอตทที่ตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกดนะครับ
น้ำก็ท่วมขังนะครับน้ำท่วมสูงเนี่ย ยี่สิบสามสิบเซนติเมตรได้นะครับ
ระยะทางก็ยาวหลายร้อยเมตรนะฮะนี่ฮะสภาพพื้นที่ตอนนี้นะครับ
วันนี้รถยนต์หลายคันก็เครื่องดับกลางถนนก็มีนะครับ
ก็ต้องไปช่วยกันนะฮะการจราจรก็เลยติดขัดหนักนะครับ
ถนนทองมากนี่เป็นถนนสายเลี่ยงเมืองนะครับน้ำก็ท่วมสูงสามสิบเซนติเมตรได้นะครับ
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับที่ต้องไปช่วยกันในการเอาพวกผักตบชวานะครับ
สิ่งที่กีดขวางทางระบายน้ำเนี่ยเอาออกไปนะฮะ
เพื่อจะได้ระบายน้ำในพื้นที่ให้เร็วขึ้นนะครับนี่ฮะ
นี่คันนี้ก็เสียแล้วตอนนี้ ป่านนี้คงช่วยกันถึงบ้านแล้วล่ะ นะ ครับ ใช่ ค่ะ
ไปดูทางภาคใต้กันบ้างนะคะฤทธิพายุโนอึนเนี่ย
ก่อให้เกิดคลื่นสูง สามถึงสี่ เมตรเลยค่ะ ที่หมู่ห้าบ้านหลังเขาในตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตัง
ก็ซัดเข้าหาริมฝั่งจนบ้านเรือนเสียหาย มีเรือประมงถูกคลื่นซัดจมไปแล้วสองลำนะคะ
ส่วนพื้นที่ริมชายฝั่งทะเลอันดามันบ้านเกาะหาดยาวบ้านเกาะมุกที่ตำบลเกาะลิบง
บ้านมดตะนอยในตำบลนาเกลืออำเภอกันตังแล้วก็ตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียน
บ้านเรือนร้านอาหารเนี่ยถูกคลื่นซัดหลังคาปลิวว่อนไปหมดเลยค่ะ
ได้รับความเสียหายกันไปหลายหลังนะคะ กระแสน้ำก็ยังคงไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ก็ต้องมีการเร่งอพยพสิ่งของขึ้นที่สูงกันค่ะ ซึ่งฝนที่ตกอย่างหนักเนี่ยทำให้สายการบินนกแอร์ไม่สามารถเอาเครื่องลงจอดได้ด้วยนะคะ
ก็ทำให้เที่ยวบินเนี่ยต้องมีการล่าช้าหรือว่าดีเลย์เพราะว่าต้องบินวนอยู่บนน่านฟ้าทะเลเกาะลิบงอยู่หลายรอบค่ะ
ดีเลไปยี่สิบห้านาทีกว่าจะได้จอดอะค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โหใต้นี่ก็โดนแล้วนะ ครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูที่นราธิวาสนะฮะนราธิวาส
ที่นี่คือฐานปฏิบัติการชั่วคราวของกองร้อยทหารพรานที่สี่ห้าหนึ่งสี่
กรมทหารพรานที่สี่สิบห้านะครับ สภาพนี่พังเสียหายหมดนะครับ
อยู่ที่ตลาดนัดบ้านมูโนะตะบนมูโนะอำเภอสุไงโกลกนะครับ
แล้วก็สร้างปลูกไว้ติดกับต้นตีนเป็ดหรือว่าพญาสัตบัน อ่า
ทั้งที่พักของทหารพรานนะครับที่เป็นฐานปฏิบัติการ
แล้วก็ต้นมงต้นไม้นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะ
แต่มีอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่นะครับที่ตกลงไปแม่น้ำ ตกลงไปในแม่น้ำสุไหงโกลกด้วย
รวมแล้วสามกระบอกนะฮะก็เอาขึ้นมาได้นะฮะทหารก็ไปเอาขึ้นมานะครับ
เครื่องใช้ส่วนตัวโทรศัพท์มือถือเสื้อผ้านี่ก็จมไปหมดนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องไปหาจุดที่เป็นฐานชั่วคราวไว้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันต่อไป
หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบตอนนี้นะครับท่านผู้ชมที่ต้องการให้เราเป็นสื่อกลาง
ในการแจ้งความช่วยเหลือต่างขอความช่วยเหลือต่าง หรือว่าญาติพี่น้องของท่านนะครับ
ท่านได้ข่าวมานะครับท่านส่งมาได้ไลน์ที่หน้าจอก็ได้นะฮะ